คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับคือวินาทีสำคัญนะครับ
สำหรับครอบครัวของคุณยายแก้วจากจังหวัดเชียงใหม่ที่จะสามารถพลิกวิกฤต
ได้เงินรางวัลนะครับไปต่อชีวิตแล้วก็ไปต่อดวงตาให้กับหลานตัวน้อยของเขาหรือไม่นะครับ
กับการตอบคำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาทตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าดวงดีวันนี้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ยาย ถ้ายายได้เงินล้านหนึ่งยายจะไปทำอะไรครับ
ไว้เป็นทุนการศึกษาเด็กกับรักษาดวงตาเด็กตัวน้อยๆเนี่ย พอไหมล้านหนึ่งเนี่ยยาย คงจะพอกะ คงจะพอจะโถ ยายพร้อมที่จะมาฟังเฉลย มันมันบ่พอก็จะ เป็นได้พอ
ไหมครับ ปองเปียก อยากั ถูก กี่ข้อลูก สี่ข้อได้เงินเท่าไหร่ลูก ค่ะ คร บ สี่ข้อครับ ล้านหนึ่งเดียว ถ้าอย่างนั้นมาลุ้นข้อแรกเลยดีกว่าไหมลูก

คำถามจากเรื่อง เหรียญและธนบัตรก่อนครับ สำหรับคำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า
ปัจจุบันมีเหรียญและธนบัตรที่เราใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวัน
รวมกันอยู่กี่ชนิดราคา สิบเอ็ด คุณยายแก้วเลือกตัวเลือกที่สอง
คือสิบเอ็ดชนิดซึ่งเป็นคำตอบที่
จากอำเภอพร้าวถึงอำเภอเมืองเชียงใหม่
รู้ไหมว่าระยะทางประมาณเท่าไหร่

น้องเอื้อหนุนเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ถูก
ระยะทางนะครับจากอำเภอพร้าว

ยาย ยายรู้ตัวไหมว่าตอนนี้ ยายได้รับเงินไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ข้อต่อไปนี่ถูกยายยายได้เงินหนึ่งแสนบาทเลยนะ
เรื่องที่ผมจะเลือกเฉลยในต่อไปนี้ก็คือเรื่อง

และคำถามของเรื่องนี้มีอยู่ว่า
หลวงปู่แหวนสุจินโนมรณภาพตอนท่านมีอายุกี่ปี

พี่เยาเลือกตอบตัวเลือกที่สาม เก้าสิบปี

คำใดเขียนผิด ข้อสามครับ น้องป๋องเลือก

จริงแล้วคำที่เขียนผิดคือคำว่า
ตัวเลือกที่สี่นะฮะก็คือกะถิ่น
เพราะว่าคำว่ากะถิ่นต้องมีรอเรือควบกล้ำนะครับ
เราทำดีที่สุดแล้วนะลูกนะวันนี้เราก็มาช่วยเหลือกัน

หนูคือกำลังใจที่ดีของคุณยาย
ยายน่ะอาจจะทุกข์บ้างจะโศกบ้าง
แต่เวลาได้เห็นหน้าหลานอย่างหนู
ยายก็มีกำลังใจอยู่เป็นกำลังใจให้ยายนะลูกนะ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอสรุปเงินรางวัลก่อนนะครับ
ว่าตอนนี้ครอบครัวของคุณยายแก้ว

ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาทครับ
เงินหนึ่งหมื่นบาทยายจะไปทำอะไรก่อน

ก็อยากจะฝากบอกน้ำใจของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ

คุณยายก็อายุมากแล้วหูตาก็ฝ้าฟัง
ตัวเองก็ใช่ว่าจะดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีหลานแล้วก็มีภาระอีกมากมาย
อยากจะฝากขอทานน้ำใจจากคุณผู้ชมนะครับ
ที่เขาบอกว่าน้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ
ขอน้ำใจจากคุณผู้ชมนะครับ
ที่คิดว่าพอที่จะมีกำลังทรัพย์นะครับ
ช่วยเหลือครอบครัวของคุณยายแก้วนะครับ
ก็สามารถที่จะโอนผ่านบัญชีตามเลขที่ด้านล่างนี้นะครับ
จ๋าเดี๋ยวรอน้ำใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ

ดีใจมากดีใจกับลูกกับหลานที่ ที่ช่วยเหลือยายยายดีใจ
ขอให้คุณพระคุ้มครองยายนะให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากนะลูกนะ

คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นรายการมา
เราจะเห็นความรักและความเอื้ออาทรระหว่างครอบครัวนี้นะครับ
แม้ว่าคุณยายจะอายุมากเท่าไหร่แต่ด้วยความรักและความเมตตาต่อเด็กน้อย
ไม่เคยจางหายไปเลยถึงแม้ว่าร่างกายของตัวเองจะเสียหยดเหงื่อไปเท่าไหร่
ก็ยอมเพื่อหลานของเขานะครับด้วยความรักนี้
ถ้าคุณผู้ชมครับมีวิกฤตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ติดต่อมาทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับที่เพจเกมต่อชีวิตครับ

หรือถ้าพบเจอครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดที่เขาประสบกับวิกฤต
เขาหาทางออกไม่ได้ช่วยเป็นกระบอกเสียง
ช่วยบอกกับเขานะครับว่ายังมีเกมต่อชีวิตที่ยังเป็นโอกาส
และเป็นทางเลือกและเป็นลมหายใจให้กับครอบครัวของเขา
พบกับผมและคำถามสี่ข้อที่จะลุ้นเงินรางวัล
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ในเกมต่อชีวิต
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เวลาเห็นเปี๊ยกไม่สบายรู้สึกเสียใจครับ
ผมอยากให้เปี๊ยกหายไวครับ

เป็นว่าเงินมากที่สุด

เท่าที่แรงของยายจะมี